อนที่ไปเที่ยวเล่นนครพนม
รายการอบจมหาสนุกสัปดาห์นี้
มาม่วนอีหลีกันที่เมืองชายแดนริมน้ำโขงจังหวัดนครพนม
และมารุ้นกันนะครับว่าภารกิจสานฝันชุมชนจะสำเร็จหรือไม่
แม่ขาใจเย็นมากเลย ไม่มีอะไร
เลขอะไร
ห้ามพลาดวันอาทิตย์นี้บ่ายสามโมงทางไทยรัฐทีวีช่องสาม